คุณผู้ชมคะคดีของบังฟิศกับพวก

คือหมายจับตอนนี้ออกมาสี่คน

บอกว่าคนนี้เป็นคนที่เอาน้ำกรดมาราดศพ
ทีนี้ผู้ชายคนนี้ก็ให้การซัดทอดไปที่ผู้ชายอีกคนนึง
แล้วเมื่อเช้าค่ะตอนตีห้าเนี่ยตำรวจไปรวบตัวได้นะ
คือเขาเนี่ยอยู่ในกลุ่มของกลุ่มขุดหลุมเผา
ทีนี้ต้องมาไล่เรียงกันหน่อยค่ะกับเหตุการณ์นี้
คดีฆ่าฝังดินเสียสุชาติ
แล้วก็เราก็ร่วมขยายผลไปพร้อมกับทางตำรวจเลยนะ
ว่าตอนนี้ต้องสืบทราบหาใครที่เป็นผู้ร่วมขบวนการทั้งหมดได้บ้างนะฮะ
ใช่ค่ะหมายจับเนี่ยออกมาสี่คนแล้วนะคะ
มีบังกิบหลีนายสุรชัยพี่ชายคนโต
แล้วก็ตัวบังฟิศนายสุริยาที่เป็นคนเอาอาวุธปืนยิงเสียสุชาติ
มีนายสุริยันหรือว่าบังหนีที่เป็นน้องคนเล็ก
แล้วก็นายสุวิทย์หรือว่าบังสันที่มอบตัวเป็นคนแรก
ทีนี้คุณผู้ชมคะ เมื่อวานเนี้ย มีคนนึงมามอบตัว
เป็นผู้ชายเลี้ยงวัวอายุสามสิบปีแล้วตำรวจเขาก็กันตัวเอาไว้เป็นพยาน
ส่วนอีกคนนึงเนี่ยคือคนขับรถแบ็คโฮล่าสุดมันมีความคืบหน้า
ตอนตีห้าที่ผ่านมาค่ะเพราะว่าตำรวจภูทรภาคแปดเนี่ยนะคะ
พร้อมด้วยชุดสืบสวนภูทรจังหวัดกระบี่ก็ไปที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ที่อำเภอกเกาะลันตาเพราะว่าตำรวจเนี่ยเขาไปสืบมา
จนรู้ว่านายตั้มหรือว่านายวิรัตศรีหมาดอายุสามสิบสี่ปีเนี่ย
เป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่ร่วมทีมฆ่าเสียสุชาติ
หนีมาเช่าห้องพักอยู่ที่นี่ค่ะตำรวจก็สืบนะว่าผู้ต้องสงสัยคนนี้
เขามาหลบหนีมาอยู่ที่รีสอร์ทกำลังจะรอเดินทางไปที่เกาะลันตา
ชุดสืบสวนก็เลยไปปิดล้อมห้องพักในรีสอร์ทนี้นะคะ
เจอรถเก๋งเป็นรถเก๋งซีวิกสีบรอนของนายวิรัติจอดอยู่ข้าง
ตำรวจก็เลยเรียกให้คนที่อยู่ข้างในเปิดประตู
แล้วพอเปิดประตูเข้าไปได้เนี่ยเจอนายวิรัติกับเพื่อนผู้หญิงอีกคนนึงอยู่ในห้อง
ทีนี้ตำรวจก็เลยสอบค่ะพอตำรวจสอบเนี่ยตัวนายวิรัติปฏิเสธ
ตำรวจก็เลยเอาตัวไปที่สพอ่าวนางเพื่อสอบสวนอย่างละเอียด
แล้วจะแจ้งข้อหาจะแจ้งจะแจ้งข้อหาประเด็นไหนเนี่ยจะต้องรอหลังจากสอบปากคำเสร็จก่อนนะคะ
ทีนี้การรวบตัวนายวิรัตเนี่ย มันมาจากที่ชุดสืบสวนเนี่ยเขาได้ข้อมูลจากพยานที่มามอบตัวเมื่อวานนี้ค่ะ
โดยเขาบอกว่าหนึ่งในผู้ร่วมก่อเหตุเนี่ยมีนายวิรัตด้วยนายวิรัตเนี่ยเขาอยู่ในกลุ่มของการทำหน้าที่คือขุดหลุมเผา
แล้วก็ฝั่งรถเก๋งของเสียสุชาติ แนวทางการสืบสวนเนี่ยนะคะ เจ้าหน้าที่เขาพบว่ากลุ่มที่มาร่วมก่อเหตุเนี่ย
น่าจะมีมากกว่าแปดคนแล้วกลุ่มที่มาก่อเหตุเนี่ยนะเขาจะแบ่งหน้าที่แบ่งการทำงานกัน
มันมีกลุ่มฆ่าลงมือฆ่ากลุ่มหนึ่งกลุ่มที่ทำหน้าที่ฝังศพกลุ่มหนึ่งแล้วก็กลุ่มหน้าที่ทำหน้าที่เผารถอีกกลุ่มหนึ่ง
ทำลายหลักฐานนะนะ ใช่ทีนี้ตำรวจก็เลยต้องเร่งติดตามทั้งหมดเนี่ยนะคะเข้ามาสอบสวน
แล้วก็คาดว่าวันนี้น่าจะมีพยานอีก สี่ถึงห้า คนติดต่อเจ้าหน้าที่มา
จะให้ข้อมูลกับชุดสืบสวน อันนี้คือเป็นข้อมูลจากเจ้าหน้าที่
ส่วนประวัติของนายวิรัตที่เพิ่งจับกลุ่มตัวได้เมื่อเช้านี้เนี่ยนะคะ
เขาเคยต้องโทษคดียาเสพติดนะคะแล้วก็พ้นโทษมาช่วงต้นปีที่ผ่านมา
แล้วก็มาโดนจับเนี่ยมาโดนจับเมื่อวันที่สิบห้ามีนาคมที่ผ่านมาในคดีอาวุธปืน
หลังจากนั้นก็มาถูกระบุว่าร่วมก่อเหตุอยู่ในกลุ่มขุดหลุมเผา
กรณีเสียสุชาติด้วยนะคะ แล้วเมื่อวานนี้ค่ะที่ตำรวจควบคุมตัว
ชายวัยสามสิบปีที่เป็นคนเลี้ยงวัวได้เขาให้ข้อมูลซัดทอดมาถึงนายวิรัติ
ว่านายวิรัตเนี่ยเกี่ยวข้องกับคดีนี้ดังนั้นตำรวจก็เลยกันคนเลี้ยงวัวเนี่ย
เอาไว้เป็นพยานนะคะ คนเลี้ยงวัวเขาก็รับสารภาพว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์
เล่าย้อนไปวันที่ สาม พฤษภาคมเนี่ยบังฟิศบังกิบหลีแล้วก็บังหนี
พี่น้องช่วยกันจับเสียสุชาติมาแล้วก็มาวัดมัดเอาไว้ที่ห้องลับ
หลังร้านขายของชำของบังฟิศ มัดเสียสุชาติอยู่เนี่ยนานกว่าสิบชั่วโมงนะคะ
แล้วหลังจากนั้นบังฟิศบังกิบหลีบังหนีบังสัน
แล้วก็พยานคนสำคัญทั้งหมดห้าคนเอารถของเสียสุชาติไปเผา
ไปฝังในหลุมว่าจ้างรถแบ็คโฮลที่ไปขุดเอาไว้ก่อนหน้านี้
หลังจากนั้นก็กลับมานำตัวเสียสุชาติเนี่ยขึ้นรถกระบะสีขาวนี่ค่ะ
พอขึ้นกระบะขาวมาก็มาที่สวนยางพาราแล้วบังฟิศก็ยิงเสียสุชาติ
หลังจากนั้นบังฟิศก็ให้พยานเนี่ยไปซื้อน้ำกรด เป็นน้ำกรดค่ายาง
ที่ร้านค้าในตำบลหนองทะเลเอามาราดศพเสียสุชาติ
ราดเพื่ออะไร เออเพื่อทำลายเพื่อให้ศพเนี่ยมันเปื่อยมันยุ่ยเร็วขึ้น
แล้วพอราดน้ำศพเสร็จราดน้ำกรดเสร็จเนี่ยนะคะก็ช่วยกันกลบ ช่วยกันกลบช่วยกันฝัง
กลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งหมดเนี่ยก็แยกย้ายกันหลบหนีต่อไปนะคะ ครับ
คดีใหญ่ที่ยังคลี่คลายกันไม่จบนะฮะคุณผู้ชมมาดู